ไปดูสนุกเกอร์ปทุมธานีหกแดงชิงแชมป์โลกกันบ้างครับเมื่อวานนี้
หนึ่งเดียวของไทยนะครับเอาชนะจางอันตะจากจีน
หกต่อสองเฟรมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปได้นะครับ
ช่วงแรกจะอึดอัดเพราะว่าเกมเอื่อยแต่พอคู่แข่งพลาด
ก็ฉวยโอกาสแล้วก็สามารถเอาชนะได้ครับ
ช่วงแรกนี่ผมก็รู้สึกอึดอัดนิดนึงเพราะว่าเกมมันจะค่อนข้างจะเอื่อย
แล้วก็โอกาสก็จะน้อยนะครับพอมาเขามาพลาดให้ผมผมก็
พอมีโอกาสแล้วก็สร้างความมั่นใจให้ผมขึ้นเยอะครับต้องรักษาความมั่นใจแบบนี้ไว้ทุกรอบนะครับ
เพราะรู้สึกที่แข่งมาห้าแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยยังยังไม่ยังไม่แพ้ก็รู้สึก มั่นใจทุกแมตช์เลย
แล้วก็ลูกๆทำทำได้ดีตามที่พอใจตามที่ดั่งใจนึกนะครับ
ปิดท้ายที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับจัดการแข่งขันบาสเกตบอลสามคน
ระดับมัธยมศึกษาทั่วประเทศนะครับรายการสามคูณสาม
ทั้งรุ่นเยาวชนชายหญิงอายุ สิบสี่ ปี สิบหก ปี แล้วก็ สิบแปด ปี
จัดการแข่งขันวันที่ สิบ มิถุนายนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะครับ
เพื่อให้เยาวชนได้พัฒนาทักษะการแข่งขันกีฬาบาสเก็ตบอลสามคูณสาม
สู่ระดับมาตรฐานสากลต่อไปครับ